กลับมาติดตามสถานการณ์โควิดกันต่อนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดในวงการบันเทิงเนี่ยวันนี้ก็มีผู้ที่โพสต์นะคะบอกว่าเขาติดโควิด สิบเก้า
ชี้แจงว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการแจกแจงไทม์ไลน์นะคะ

หลังทราบว่ามีผู้ร่วมงานติดเชื้อเขาก็เลยเข้าไปตรวจ
แล้วก็รอผลนะคะจนกระทั่งได้รับการยืนยันว่า
ติดเชื้อโควิดในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
โกติบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็แม้ว่าตัวเองเนี่ยพยายามจะกักตัวอยู่ที่สวน
แล้วออกไปแค่สถานที่จำเป็นจริงนะคะ
ไทม์ไลน์ย้อนหลังค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ซึ่งโกติบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สวนแคคตัส

ตอนเช้าไปวัดห้วยด้วนที่นครสวรรค์
ตอนบ่ายไปวัดตึกจังหวัดชายนาฏ

หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงค่ำทราบว่ามีทีมงานติดเชื้อโควิด
ก็เริ่มกักตัวนะคะและยกเลิกงานทุกอย่าง
จนกระทั่งไปตรวจและทราบผลวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน

เบื้องต้นจากการสอบถามทีมงานรายการครัวคุณต๋อย
ทั้งคุณต๋อยไตรพบคุณอ๊อกิรติและคุณนวัด
ไปตรวจหาเชื้อแล้วค่ะผลออกมาเป็นลบ
แต่ก็กักตัวต่อ สิบสี่ วันนะคะ
นี่ก็คือคนบันเทิงล่าสุดที่ออกมาโพสต์ว่า
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจ

เมื่อวานนี้ได้รับข่าวร้ายว่าคุณแม่วิจิตร
วัย แปดสิบสี่ ปีเสียชีวิตเพราะติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
อาเป็ดก็อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะคะ
เพราะว่าไม่คิดว่าคุณแม่จะจากไปกระทันหันขนาดนี้
วันนี้อาเป็ดได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะ
น้ำตาบอกว่ายิ่งกว่าใจสลายค่ะคุณนัทพงศ์
คือคุณพ่อกับคุณแม่ติดมาจากแม่บ้าน
ซึ่งแม่บ้านก็ไปติดมาจากคนข้างบ้านอีกทีนึง
เนี่ยค่ะแล้วคุณแม่เองก็มีโรคประจำตัวค่ะ

ติดเชื้อตอนแรกคุณแม่ยังปกติดี
เพราะว่าเชื้อลงปอดทั้งสองข้าง
ตอนนี้ก็ต้องลุ้นอาการของคุณพ่อ
มันมันมันสลายมันหมด เพราะว่าผมนี่ใกล้แม่มากที่สุด ใกล้แม่มากที่สุดและผมเป็นเด็กเกเร
ไม่ได้เกเรแม่ห่วงผมมากที่สุด
ภาวนาแต่รู้ว่าแม่มีโรคประจำตัวเยอะ
ทุกคนห่วงใยแม่มีโรคประจำตัวเยอะมาก
มีทั้งเบาหวานมีทั้งความดันมีทั้งเส้นเลือดมีทั้งอะไรครบหมด
ก็ได้แต่ภาวนาได้แต่สวดมนต์ได้แต่ทำทุกอย่าง
บนทุกอย่างที่มีว่าทำแล้วไม่ถูก มันไม่ถูกมันโหดร้ายจริง ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับอา เป็ดด้วยนะคะพรุ่งนี้ครอบครัวจะจัดพิธีฌาปนกิจคุณแม่วิจิตรโพวิจิตรค่ะที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เวลา สิบนาฬิกานะคะแล้วก็จะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมอัฐิเวลา สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันเสาร์ที่สาม ครับครับ
กรกฎาคมนะคะแล้วก็ส่งใจช่วยให้คุณพ่อ อาการดีขึ้นหายโดยเร็วนะคะ ครับ